น้องเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งที่ดวงตาข้างขวา

น้องได้เดินทางกลับถึงบ้านแล้วนะ
ทีมข่าวเรานี่แหละไปส่งที่จังหวัดกำแพงเพชร

อันนี้น้องเค้กก็มา อยู่กับปู่แล้วครับ

เจ๊ก คิดถึงปู่ไหมคะ?
อันนี้คุณย่านะครับกำลัง
กินข้าวอยู่ เออออกแล้ว ออกแล้ว

อันนี้น้องเค้กนั่งเล่นกับปู่อยู่นะครับ

นี่ค่ะน้องซีเค้กวัยสี่ขวบนะคะ
น้องป่วยเป็นมะเร็งในดวงตาข้างขวา

น้องกับคุณพ่อก็เดินทางกลับจากโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
หลังจากที่ต้องไปรักษาตัวอยู่นาน
ตีหนึ่งวันนี้เนี่ยเดินทางกลับถึงบ้านแล้ว
ก็แน่นอนแหละกลับมาหาคุณปู่คำวงอ่องวัยแปดสิบห้าปี

แล้วก็คุณย่าทวีวัยแปดสิบสามปีนะคะ

แต่ตื่นเช้ามาเจอหน้าหลานก็อะไรจะมีความสุขมากไปกว่านี้ล่ะ

มีความสุขกันน่ะนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพาคุณปู่ทวดไปซื้อของใช้เอาไว้
เพราะว่าจริงการกลับมาที่บ้านครั้งนี้เนี่ยกลับมาชั่วคราวก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะต้องไปรักษาตัวอีกนานแค่ไหนยังไงบ้างนะคะ
นี่ก็เลยไปซื้อของใช้กันใหญ่เลยค่ะ เราส่งคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ที่บ้านนะคะ
ไปดูความเป็นอยู่ของบ้านน้องซีเค้กหลังจากที่คุณหมอเนี่ยอนุญาตให้กลับไปเตรียมตัวก่อนเข้ารับการรักษาดวงตาได้
บ้านน้องลักษณะคือบ้านไม้ยกสูงค่ะเก่าแล้วแหละผูกพังหลายจุดแล้วก็เหมือนกัน
แต่ตัวน้องก็ยังคงวิ่งเล่นร่าเริงสนุกสนานกันอยู่นะคะ คือเขาบอกว่าจริงๆพอคลอดออกมาได้หนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะ
เห็นใจซีเค้กเลย หนึ่งสัปดาห์แวะออกมาปุ๊บ แม่ไปมีสามีใหม่ค่ะ แล้วไม่มีนมให้ลูกกินอะ อืมครับ
คุณยายนี่แหละก็ต้องเลี้ยงมาไปขอนมคนอื่นบ้างอะไรบ้างแทบจะไม่พอกินกันอยู่แล้ว
รายได้เนี่ยของบ้านหลังเนี้ยก็คือเงินผู้สูงอายุของปู่กับย่ารวมกันนะคะ

ค่าไฟก็ปลาเข้าไปสามสี่ร้อยแล้ว

แล้วก็ให้เงินน้องเค้กไปโรงเรียนวันละห้าบาท
คุณยายบอกว่าซีเค้กเป็นเด็กน่ารัก
นิสัยดีแล้วก็ร่าเริงเลี้ยงง่าย
แทบไม่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติเลย
ว่าน้องจะมาป่วยด้วยโรคร้ายแบบนี้
ช่วงหลังซีเค้กบ่นใหญ่บ่นใหญ่
บอกยายปวดตา มันปวดตา

คือตอนนี้เอาแค่ตอนนี้นะ

ปู่บอกว่ารักหลานรักเหรนคนนี้มาก
เสียใจมากที่น้องต้องมาป่วยเป็นโรคร้ายแบบนี้

ถ้าหมอบอกว่าให้ควักตาปู่ไปใช้ได้

รักเหรนมากไม่อยากให้เหรนต้องมาเจออะไรแบบนี้
แต่ก็มีคนใจบุญหลายคนจริงนะคะที่

ในการช่วยเหลือรักษาดูแลค่ารักษาต่างให้กับน้อง

ให้ทุกคนร่ำรวยมีโชคมีลาบตลอดชีวิตตลอดไปกันเลยอะ
ดีใจได้เห็นหน้าหลานแล้วก็ดีใจ
แต่เดี๋ยวน้องก็จะกลับไปหาหมออีกทีเนาะกลับไป
ครับขอให้หายวันหายคืนทีเดียว
นี่พ่อเห็นคนเขามาช่วยกันเยอะเลย
โอ้โหปลื้มใจ ปลื้มใจเลยดีใจอย่างที่สุด
ขอบคุณพวกที่เขามาช่วย
ให้ตลอดรอดฝั่งตาม

ทีนี้จังหวะที่ทีมข่าวเรากำลังคุยกับคุณปู่และครอบครัวน้องซีเค้กนะคะ
มีคุณตาประสงค์นิคมขำวัยเจ็ดสิบสองปีค่ะ
มาหาที่บ้านนี่เขามาจากกำแพงเพชรเลยนะครับ
นี่ค่ะเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ

เอาเงินมามอบให้ค่ะ

ติดตามข่าวจากไทยรัฐนิวโชว์ของเรามาสองวันแล้ว
พอรู้ข่าวก็เลยแบบตั้งใจเลย
อยากเอาเงินมามอบให้แล้วมาเองด้วยนะคะ
อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะมอบทุนการรักษาและดำรงชีวิตให้กับน้องซีเค้กค่ะ
ค่ารถอะไร อืมขอบคุณมากครับ
พ่อมีหลานด้วยเหรอ พ่อเป็นแล้ว ผม

คือยังไงพ่อดูข่าว
เห็นข่าวแล้วอยากจะมาช่วยอย่างนี้เหรอฮะ

พอเกิดความสงสารเด็ก

เนี่ยครับคุณผู้ชม จากคนดูทางบ้านที่เห็นข่าวก็กลายเป็นหนึ่งในคนใจบุญที่ได้ช่วยเหลือน้องซีเค้กให้ได้มีโอกาส
คือมีชีวิตอยู่รอดต่อไป แล้วก็มองเห็นให้ได้นานที่สุด เพราะถ้าหากว่าเชื้อมันลุกลามจากอีกฝั่งหนึ่งข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
น่ากลัวมากนะครับบ้านไหนมีเด็กเล็กจะรู้เลยว่าเวลาบ้านไหนมีเด็กทำให้หัวใจคนในบ้านมันมันฟูขึ้นมา
ความช่วยเหลือหลั่งไหลมาเรื่อยๆครับเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่พมครับของกำแพงเพชรก็คือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กำแพงเพชร
ไปพบกับคุณปู่คุณย่าที่บ้านเอาเงินสงเคราะห์คนที่มีรายได้น้อย สองพัน บาทมอบให้ก่อนนะ
บ้านพักเด็กกำแพงเพชรมอบเงินช่วยเหลือ สองพัน บาท พร้อมกับเครื่องอุปโภคบริโภคของกินของใช้จำเป็น
แล้วก็จะประสานกับเทศบาลตำบลนครชุมนะครับเพื่อให้ความช่วยเหลือนั้นไปถึงบ้านหลังนี้ดูสภาพภายในสิครับเนี่ย
ปรับสภาพภูมิทัศน์ต่างๆภายในบ้านให้น่าอยู่แล้วก็ถูกสุขอนามัยสะอาดปลอดภัยสำหรับทั้งคนแก่แล้วก็เด็ก
ผู้ใจบุญทุกคนเพราะว่าอะไรคุณผู้ชมดูหน้าจอนี้ครับ
วันนี้ยอดบริจาคอยู่ที่ตัวเลขกว่า สอง ล้านบาท
คุณพ่อบอกเลยว่ามันเพียงพอมากแล้ว
สำหรับค่ารักษาและค่าเดินทางของลูก
กำแพงเพชรมาที่รามากรุงเทพ
มาโรงพยาบาลรามากลับไปกำแพงเพชรเนี่ย

และเงินที่เหลือจะเก็บเป็นทุนการศึกษาให้กับลูก

ใครที่โทรมาถามตอนนี้คุณพ่อก็บอกว่าเงินพอแล้วครับ
ช่วงนี้มันยังต้องมีการเดินทางอยู่
แล้วเงินมันยังต้องมีเบิกเข้าเบิกออกอยู่แบบนี้นะฮะเดี๋ยวรอให้มันนิ่งแล้วจะปิดเลย
วันนี้เดินทางกลับกรุงเทพพาน้องซีเค้กเตรียมรักษาพรุ่งนี้ต่อ
แผนการรักษาเบื้องต้นคุณหมอบอกว่าให้คีโมอย่างน้อย สาม อาทิตย์ ต่อหนึ่งครั้ง
เดือนแรกตรวจหาดูว่ายังมีเชื้อมะเร็งหรือเปล่าคืออัดคีโมก่อนนะครับ
อัดคีโมเสร็จแล้วดูซิเชื้อมะเร็งมันอยู่ไหมมากน้อยแค่ไหนแล้ววางแผนรักษาต่อ
พ่อเองต้องดูแลเรื่องความสะอาดอันนี้จำเป็นมากช่วงเข้ารับการรักษาร่างกายเนี่ย
จะอ่อนแอนะครับดังนั้นต้องสะอาดปลอดภัย ที่ห่วงก็เรื่องการเรียนนั่นแหละ
แต่ไม่เป็นไรพ่อบอกว่าเดี๋ยวให้ลูกปลอดภัยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปเรียนต่อไล่ตามเพื่อนครับ
แต่ตอนนี้ก็ก็พอใจแล้วครับ หลังหลัง อ่าใช่ครับหลังที่กลับไปก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ที่ช่วยเหลือผม ช่วยเหลือเข้ามาแล้วก็ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะครับผม
ใช้ขอบคุณเยอะมากช่วงนี้
คือต้องให้คีโมอย่างน้อยสาม สามสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งครับช่วงแรกๆ
เขาบอกว่าช่วงหกเดือนแรกก็จะดูไปก่อนว่าเชื้อมันยังอยู่ไหมอะไรไหม
แล้วหลังจากนั้นก็คือคุณหมอเขาจะบอกอีกที
ตอนนี้ก็ไม่ได้บอกน้องอะไรแค่อยากให้น้องเขา มีความสุขที่สุดแล้ว
เราได้คุยกับ คุณครู ครับครู อ้อม ครูนิพาพรลายมืองาม ตอนนี้ก็พอใจแล้ว ยัง
เป็นครูที่สอนน้องซีเค้กนะครับบอกว่าน้องเพิ่งเรียนได้หนึ่งเทอมเอง
แล้วแหมน้องเป็นเด็กร่าเริงช่างพูดช่างคุยครับ
ชอบอยู่กับผู้ใหญ่แล้วไม่ดื้อไม่สนด้วยนะ
ให้การบ้านให้งานอะไรไปน้องตั้งใจทำส่ง
คุณครูบอกว่าคือรู้เรื่องนี้ก็สงสารแหละ
ไม่ต่างกับเพื่อนบ้านครับก็สงสารเหมือนกัน
เพราะว่าครอบครัวนี้ก็อัตภัทขัดสนนะฮะ
ดังนั้นทุกคนต่างก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวน้องซีเค้ก
ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้โดยเร็วนะฮะ
ทีนี้ทีมข่าวของเรานะคะก็ยังไปที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรค่ะ
ที่ที่ตรวจพบความผิดปกติที่ตาน้องซีเค้กนะคะ
คุณหมออัครพงศ์จุธากรรองผู้อำนวยการ
ฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลกำแพงเพชร
แล้วก็แพทย์หญิงประพัดศรสุภกิจเจริญ
จากสุแพทย์สาขาจอประสาทตาและน้ำวุ้นตา
คุณหมอที่เป็นคนรักษาน้องเนี่ยบอกว่า ตอนแรกน้องมาด้วยอาการปวดตาในลักษณะที่ดวงตามันผิดปกติ
ความผิดปกติลักษณะแบบนี้เนี่ยคุณหมอบอกมันเกิดได้หลายโรคนะ
เส้นเลือดผิดปกติในเด็กแรกเกิดก็เป็นได้ ต้อกระจกในเด็กแรกเกิดก็เป็นได้
หรืออาจจะเป็นจอประสาทตาผิดปกติแต่ที่รุนแรงที่สุดก็คือมะเร็งที่จอประสาทตา
มันรุนแรงลุกลามแค่ไหนแบบไหนและเกินขีดความสามารถของโรงพยาบาลค่ะ
เลยตัดสินใจส่งตัวน้องไปรักษาต่อ ทีนี้เขาบอกว่าโรคมะเร็งในดวงตาเด็กเนี่ย
เจอได้เป็นลำดับที่สามของมะเร็งในเด็กอัตราส่วนคือหนึ่งต่อหนึ่งหมื่นห้าพันคน
อันดับหนึ่งที่เจอในเด็กคือมะเร็งเม็ดเลือดขาวอันดับสองคือเนื้องอกในสมองนะคะ
คุณหมอบอกว่าต้องให้ยาเคมีบำบัดหรือไม่ก็คือต้องควักลูกตาออก
เพื่อรักษาชีวิตของน้องเอาไว้อะค่ะแล้วก็ต้องส่งชิ้นเนื้อไปตรวจสอบด้วยว่า
เนื้องอกเนี่ยมันหมดไปหรือยังถ้าไม่หมดก็ต้องฉายแสงต่อนะคะ
แล้วก็มีการแนะนำด้วยว่าสังเกตอาการของมะเร็งดวงตาคือหนึ่ง
ตาแดงหรือเปล่าสองปวดตาไหมสามมีอาการตาโปนไหม
สี่ตาเข หรือห้าตาเหมือนตาแมวก็คือเหมือนมันมีแสงสะท้อนออกมาจากตาหรือเปล่า
ถ้ามีอาการแบบนี้เนี่ย หาคุณหมอทันทีเลยนะคะ เนี่ยฮะ อืม
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องนะครับคุณผู้ชมผมพาไปที่